ร้อนหนาวให้ทราบกันแล้วค่ะร้อนกันไหมคะคุณผู้ชม
ทำไมที่นี่มันร้อนตั้งแต่ไก่โหเลยทีเดียวนะคะและต้องเตือนกันเลยว่า
สุดสัปดาห์นี้อากาศจะร้อนแผดเผาอาจจะถึงสี่สิบองศาเซลเซียสเลยก็ได้นะคะ
จากว่าช่วงนี้ความร้อนปกคลุมบริเวณประเทศไทยตอนกลางนี่แหละค่ะ
แต่กลางสัปดาห์หน้ามีแววว่าฝนจะตกอีกแล้วเกิดเป็นพายุฤดูร้อนนะคะ

คาดการณ์สภาพอากาศให้เตรียมพร้อมกันจนถึงวันที่ยี่สิบเจ็ดเมษายนเลยนะคะ
สำหรับภาคเหนือและภาคอีสานนั้นอากาศร้อนถึงร้อนจัดอุณหภูมิทะลุสี่สิบองศา
มีฟ้าหลัวในตอนกลางวันมีโอกาสเกิดฝนฟ้าขนองได้ร้อยละสิบของพื้นที่ค่ะ
ส่วนมากก็จะตกบางตอนล่างของภาคนะคะ
ส่วนภาคกลางและภาคตะวันออกอากาศร้อนถึงร้อนจัดค่ะ
อุณหภูมิทะลุ สามสิบเก้าถึงสี่สิบ องศา มีฟ้าหลัวตอนกลางวันมีฝนเล็กน้อยร้อยละสิบของพื้นที่
คลื่นในทะเลสูงประมาณหนึ่งเมตรค่ะ
ส่วนภาคใต้มีฝนปนร้อนทั้งสองฝั่งเลยนะคะ
โอกาสเกิดฝนร้อยละสามสิบของพื้นที่คลื่นสูงประมาณหนึ่งเมตร
อุณหภูมิทั่วไปสามารถท่องเที่ยวได้สบายค่ะ
ส่วนกรุงเทพมหานครและปริมณฑลอากาศร้อนมีฟ้าหลัวตอนกลางวันนะคะ
สำหรับใครจะเดินทางก็ต้องระมัดระวังและเดินทางให้อย่างปลอดภัยค่ะ
อุณหภูมิจะสูงประมาณ สามสิบเก้า องศาเซลเซียสโอกาสเกิดฝนตกได้ร้อยละ สิบถึงยี่สิบ ของพื้นที่นะคะ
สำหรับหน้าร้อนปีนี้ถือว่ากินระยะเวลาสั้นมากเลยค่ะเพราะสักหน่อยเนี่ยนะคะ
ก็จะเข้าสู่ฤดูฝนคาดว่าน่าจะเป็นช่วงกลางเดือนหน้าแล้ว
เพราะฉะนั้นก็ต้องเตรียมความพร้อมรับมือกันให้ดีค่ะ
แช่ค่ะข้าวแช่เป็นอีกหนึ่งเมนูหน้าร้อนที่จะช่วยทำให้เรารู้สึกสดชื่นได้บ้างนะคะ
ตอนนี้ออเดอร์ของดิฉันมารัวเลยค่ะ
อยากจะบอกเอาไว้นะคะว่าที่อากาศมันร้อนเพราะแม่ค้าฮอตมากค่ะ